จากเรื่องน้ำซ่าไปดูเรื่องของไอ้แสบ ไอ้แสบหนีเก่งค่ะ
ไอ้แสบเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วก็เป็นแก๊งโจรกรรมรถยนต์นะคะ
มีการหนีข้ามจังหวัดโดยซิ่งกระบะหลบหนีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการระดมกำลังแบบนี้แล้วจังหวะที่เขามีการซิ่งกระบะหลบหนี
คุณผู้ชมคะเขาพุ่งชนคนตาย แล้วก็ชนรถชาวบ้านชาวช่องเสียหายหลายคันเลยนะคะ
นี่ค่ะนี่คือรูปภัณฑ์สันธารแล้วก็เบาะแสของไอ้แสบตอนหลบหนี
เขาสวมเสื้อสีชมพูแบบนี้ยังจับตัวไม่ได้ไล่ล่าอยู่สามวันยังไม่สามารถจับกุมตัวไอ้แสบได้
ถ้าใครเห็นเบาะแสแจ้งกลับมาหน่อยนะคะตำรวจสภพระนครศรีอยุธยา
พร้อมกับชุดสืบสวนของสภ.เมืองลพบุรีปูพรมไล่ล่านายทิพยเนตรทรัพย์ทองทรัพย์ใหญ่
หรือว่าไอ้แสบคนนี้ค่ะวัย ยี่สิบเก้า ปีนะคะเขาเป็นคนอำเภอหนองแคสระบุรี
ก็มีการหลบหนีเห็นบอกว่าเบาะแสล่าสุดเนี่ย
มีการวิ่งหลบหนีบริเวณด้านหลังอาคารพาณิชย์ซึ่งเป็นโพรงหญ้าเป็นป่าทึบนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้กำลังในการปิดล้อมกว่าสี่ชั่วโมงสุดท้ายยังไม่พบตัว
แล้วตอนที่มีการปิดล้อมเนี่ยเห็นบอกว่าใส่เสื้อเกราะอาวุธครบมือเลยนะคะ
ตัวนายแสบเนี่ยนะคะหรือว่านายทิพยเนตรเนี่ย
เขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีลักทรัพย์แก๊งโจรกรรมรถยนต์ค่ะ
หนีการจับกุมตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนและตำรวจสามารถรวบเพื่อนได้สามคนเท่านั้น
ส่วนตัวนายแสบขับรถหลบหนีแล้วก็ระหว่างทางที่มีการหลบหนีไปพุ่งชนคนตายหนึ่งคน
เธอเป็นคนเคาะร้ายยืนอยู่ข้างถนนอยู่ดี
โดนไอ้แสบพุ่งชนจนตายนะคะ
จากนั้นไอ้แสบเนี่ยก็ยังคงพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
จนตัวเองก็คงบาดเจ็บเหมือนกัน
แล้วก็อาศัยชุลมุนช่วงชุลมุนเนี่ยปีนกำแพงแล้วก็วิ่งหนีตายนะคะ
ตำรวจตามล่าตอนนี้สามวันแล้ว

อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เนี่ยยังคงระดมกำลังกันต่อ

แล้วก็จะมีการสอบถามข้อมูลจากโรงพยาบาล
เพราะเชื่อว่าน่าจะมีการติดต่อเข้ารับการรักษาด้วยนะคะ

แล้วก็หวังว่าจะได้ตามตัวไอ้แสบให้เจอตัวเร็วๆเนี่ย